เป็นเด็กเลี้ยงวัว
เนื้อตัวไม่ใสสะอาด

พี่ถือเขียวตัดหญ้า มา
เฮ้ยเฮ้ยอ่า

อุตส่าห์พามาเดินสัมผัสอากาศยามเช้าสักหน่อย
โอ้โห ทำไงดีครับสามท่านครับ
พามาเดินจงรมสัมผัสบรรยากาศยามเช้าซะหน่อย

วันนี้เห็นมีพระราชพิธีแรกนาขวัญกัน

ใช้คุกกี้เสี่ยงทาย ใช้คุกกี้เสี่ยง
เสี่ยงทายว่าน่าจะเป็นโรคคอเลสเตอรอลสูงในอนาคต
แต่ว่าที่สนามหลวงวันนี้
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปดูวันนี้เตรียมแว่นมาด้วย
จะได้ไปเก็บเมล็ดข้าวมาเป็นเครื่องสิริมงคล

หลายคนก็สงสัยว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
มีฝนตกในพื้นที่กรุงเทพจะไปสนามหลวงฝนจะตกหรือเปล่า

เดี๋ยววันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้จากการตรวจสอบในเมืองไทยของเรา
ปัจจัยที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งครับตอนนี้ที่เข้ามาทดแทนก็คือ

มีอุณหภูมิที่ร้อนอบอ้าวขึ้น
เหมือนช่วงก่อนที่ฝนจะตกลงมานะครับ

จากการตรวจสอบสีส้ม
คือบริเวณที่มีอากาศเย็นสบายนะครับ
อุณหภูมิต่ำกว่าสามสิบองศาเซลเซียต
ยังคงไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ว่ากลางวันครับช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายสอง
ถือว่าเป็นช่วงที่จะร้อนที่สุดในรอบวันนะครับ
ซึ่งจุดที่ร้อนที่สุดเนี่ยนะครับจะอยู่ในแนวนี้นะครับ
ไล่ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทยลงมา
จนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
และนอกจากนี้ครับภาคอีสานเกือบทั้งภาคครับอาจจะต้องทนร้อนกันหน่อย
อุณหภูมิเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
บางจุดเนี่ยความชื้นเข้ามาเยอะอาจจะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
นี่คือการคาดการณ์ในช่วงเจ็ดโมงเช้าครับก็จะมีฝนตกอยู่เป็นหย่อมนะครับ
บ้างบางส่วนแต่ว่านี้เป็นช่วงเก้าโมงก็จะสังเกตว่ากลุ่มฝนก่อตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่จังหวัดตากนะครับกลุ่มฝนวงใหญ่เลยทีเดียว
นอกจากนี้ยังมีในพื้นที่กรุงเทพก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับ
พอช่วงเที่ยงครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นขึ้นไปอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ช่วงบ่ายก็กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับกรุงเทพก็มีโอกาสเจอเหมือนกัน
ส่วนช่วงค่ำก็จะค่อยหายไปนะครับก็จะมีอยู่บางจุดที่อาจจะต้องระวัง
คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีลักษณะของกลุ่มฝนเป็นแนวเฉียงแบบนี้
นี่เป็นสัญญาณของหนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามานะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีบทบาทค่อนข้างรุนแรงในช่วงกลางสัปดาห์

ดังนั้นใครที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างในระยะนี้
คงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนอยู่
และที่พระบรมมหาราชวังจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ในบริเวณนางกล่าวโอกาสการเกิดฝนจะอยู่ที่ประมาณช่วงเที่ยงต่อเนื่องไป

ซึ่งใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวก็คงจะต้องเตรียมเรื่องของอุปกรณ์การฝน
รวมถึงวางแผนการใช้รถใช้ถนนด้วย
ก็เตือนเกษตรกรทั่วไทยไว้นะครับ
สำหรับใครที่จะไปร่วมพระราชพิธีในวันนี้ด้วย
ซึ่งวันนี้เราก็ต้องลุ้นนะครับว่าพระโคเนี่ยจะเสี่ยงทายรับทานอะไรนะครับ
แต่ว่าทางกรมบุตุเขาก็มีการเสี่ยงทายมีการทำนายเหมือนกันนะครับ
กรมอุตุเขาทำนายว่าปีนี้เนี่ยปริมาณน้ำฝนจะเยอะกว่าปีที่แล้ว
แต่ว่าจะเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
รู้ก่อนร้อนหนาวเดี๋ยวจะมีรายละเอียดว่าภาคไหนน้ำเยอะภาคไหนน้ำน้อย
เทียบกับปีที่แล้วน้ำเยอะมากน้อยแค่ไหน
เราจะได้เตรียมการรับมือกับภัยทางธรรมชาติซึ่ง
หน้าฤดูฝนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่มีภัยธรรมชาติเยอะที่สุด
ก็จะต้องเตรียมตัวดีสำหรับเกษตรกรด้วย
ดังนั้นเชิญคุณไปเตรียมพื้นที่แปลงนาของคุณฮะ
เดี๋ยวพาวัวไปสัมผัสทัศนียภาพยามเช้าต่อ
แล้วเดี๋ยวมาเตือนสภาพอากาศใหม่ครับผม ครับเชิญฮะ